คุณผู้ชมครับหลังจากที่ผู้ชายคนหนึ่งเขาตกงาน
มีเงินในกระเป๋าห้าร้อยก็เลยไปลงทุน
ไปทำร้านขายเมี่ยงปลาเผา
แต่ว่าจู่เขาบอกว่าเขาอยากที่จะขายได้มากกว่านี้
อยากจะมีซุ้มไม้ไผ่ให้คนนั่งก็เลยประกาศขายไตตัวเอง
เพื่อหวังจะเอาเงินจากการขายไตไปต่อยอด
ในการทำร้านให้คนไปนั่งกินแต่มันกลายเป็นดราม่า
สองมุมบางคนก็เห็นใจอยากช่วยเหลือ
บางคนก็บอกว่าคุณตั้งใจจะโปรโมทร้านคุณหรือเปล่า
ต้องการให้คนเห็นอกเห็นใจคุณเอาเงินไปให้คุณหรือเปล่า
เจ้าตัวบอกว่าอย่าดราม่าเลย
ผมอยากจะเอาเงินมาทำหากินมากกว่า

ทีนี้เนี่ยหลังจากที่โพสต์นี้ถูกแชร์ไปเนี่ยที่เขาโพสต์เนี่ยนะฮะประกาศขายไต
ซุ้มไม้ไผ่ให้ลูกค้านั่งกินอาหารค่ะ
ซึ่งเจ้าของโพสต์เนี่ยคือนายไรวิน
ธนบูลธวัฒน์หรือว่าคุณโกอายุสี่สิบสี่ปี
ซึ่งเปิดร้านขายเมี่ยงประเผา
อยู่ถนนนางรองประคำอำเภอประคำ
ที่จังหวัดบุรีรำนะครับเนี่ยทีมข่าวก็ไปถามพี่ไรวิน

เป็นเรื่องโกหกหรือยังไงเขาบอกว่ายิงจริง

เพราะว่าอยากได้เงินมาทำทุนในการซื้อซุ้มไม้ไผ่

นะฮะเพราะว่าเขาเปิดร้านมาเนี่ยสองสัปดาห์แล้ว

ก็จะเข้ามาที่ร้านมานั่งกินก็จะขายได้มากขึ้นกว่าเดิม
ก็จะอยู่ได้นะครับเนี่ยฮะ
ซึ่งหลังจากโพสต์ออกไปแล้วเนี่ย
ก็มีคนให้กำลังใจจำนวนมากนะฮะ
เพื่อนที่รู้จักเอ่ยคนรู้จักเอ่ยก็เอาสิ่งของมาให้

เอาย่ามุงหลังคามาให้
เอาโต๊ะเก้าอี้คือมีอะไรก็เอามาให้กันอะเนี่ย
เอาโต๊ะมาให้ไม่ต้องไม่ต้องทำซุ้มก็ได้อะไรแบบนี้

บางคนก็สงสารเอาเงินมาให้ร้อยบ้างสองร้อยบ้างพันบ้างอะไรแบบนี้
ก็ทำทุนต่อในการซื้ออุปกรณ์ในการทำหลังคามาทำซุ้ม
ให้ลูกค้ามานั่งอะไรแบบนี้นะฮะ
แต่มันก็มีบางส่วนที่ ไม่ได้คิดเห็นเหมือนกันกับคนอื่น

ว่าคุณเรียกร้องความสนใจต้องการจะโปรโมทร้าน

ไม่รู้จะพึ่งใครก็ต้องพึ่งตัวเองนี่แหละนะฮะ

ไม่ต้องมาเดือดร้อนกับเขาวอนอย่าดราม่ากับเรื่องนี้
เพราะว่าเวลาคนมันหมดหนทางจริง

ผมไม่ได้ไม่ได้อยากอยู่เฉย

โดยที่ไม่มีประโยชน์ถึงเราจะล้มแต่

โอกาสของผมมันมีอยู่แค่ตรงนี้ที่เดียว

ไม่อยากให้ไปดราม่าอะไรแต่ว่า

เวลาคนที่เขาไม่มีจริง

ของเขาคือเนี่ยโอกาสสุดท้ายแล้วในการที่จะ

ส่วนซุ้มไม้ไผ่คือต้องการซื้อเพราะอะไร
ลูกค้าก็ถามตลอดอยากจะนั่งกินจังเลยมีซุ้มให้นั่งไหม
คือเขาก็ไม่มีไงเขาก็เลยคิดว่าถ้ามีซุ้ม
ลูกค้าคงจะนั่งทานได้เยอะมากขึ้น

แต่ตอนนี้นะยังไม่ได้มีใครติดต่อซื้ออะไรหรอกนะฮะ
ซึ่งตัวเขาเองก็ยืนยันว่าถ้ามีคนต้องการ
เขาพร้อมจะขายเพื่อเอาเงินมาทำทุน
ในการค้าขายต่อไปเพื่อหาเลี้ยงครอบครัว

แล้วก็สามารถที่จะต่อซุ้มไม้ไผ่ให้คนไปนั่งกินได้แหละ
แต่เรื่องของการประกาศขายไตนี่ผิดกฎหมาย ผิดกฎหมาย